คนนี้นะคะมาพูดคุยกับนักแสดงหนุ่มหน้าเทลนด์

ปกติเราก็จะเห็นเขาเฮฮาเอิ๊กอาร์กใช่ไหมคะ

นะคะบอกเลยนะคะพูดถึงละครเขาก่อน

คุณผู้ชมวันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยงานจัดที่วัดสุทัศน์นะคะ

เรียนรวมอยู่ใช่นะคะเรียกว่าทิศฟอยคุณผู้ชมนะคะ
ก็ไปบวชเรียนตอนที่ปิดกล้องละครเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
โดยทิศปอยเผยนะคะว่าการบวชครั้งนี้เป็นความตั้งใจเลยค่ะ
อยากจะบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ค่ะ
ซึ่งวันที่เข้าไปกราบขอเข้ามาผู้ใหญ่นะคะ
อยเองก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
โดยงานบวชนะคะก็จัดแบบเรียบง่ายค่ะ
มีคนในครอบครัวญาติสนิทแล้วก็เพื่อนนักแสดงเนี่ยค่ะ
คิมเบอรี่นะคะคุณมากปรินพี่ก้องปียะพี่ชูชุดาภาเนี่ย

พลอยบอกเลยนะคะว่าการบวชครั้งนี้ทำให้ตัวเองตาสว่าง

นอกจากจะได้สติในการใช้ชีวิตแล้วนะคะ

เลิกดื่มเหล้าแล้วงดดื่มเหล้านะคะ
เพื่อกลับมาใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าอย่างมีคุณค่า
คือไม่ใช่ชีวิตแบบคุ้มค่าแบบว่าใช้ไปสุดอะ
อยากเที่ยวปาตรงปาร์ตี้หยุดทุกอย่างเลยค่ะ
โดยตอนนี้ก็เลิกดื่มมาได้เดือนกว่าแล้วนะคะ
ไปฟังทิศพลอยเปิดทิศพลอยเปิดใจนะคะในลุคแบบว่านิ่งกันดีกว่าค่ะ
คืออันนี้คือผมรู้สึกว่าดีมากนะ

เราก็ถือสินห้าแล้วไม่พูดไร้สาระ
ไม่โกหกไม่ลักขโมยไม่ผิดลูกผิดเมีย

มันมีแต่เสียเสียสติเสียสุขภาพเสียเงินเสียเพื่อน

มันมีความสุขมากกว่าแค่คุณดื่มเหล้า

ใช้ชีวิตทุกวันให้มีคุณค่า
อย่าใช้ชีวิตให้มันแค่คุ้มค่า

จริงใช้ชีวิตทุกวันให้มีคุณค่าไม่ใช่ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
ทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมีความสุข

พลอยเออแต่ว่าตอนนี้เขาหยุดแล้ว
คือไม่หรอกสติแหละ